คุณผู้ชมฮะที่นครศรีธรรมราชเนี่ย

นักเรียนมต้นรุมฮะ

นี่คุณแล้วมันเด็กมากอะเด็กมาก
คุณผู้ชมเด็กมากเลยนะฮะ

แล้วก็ดูสั้นพอคลิปนักเรียนชายหญิง

ที่นอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นนะฮะ

คลิปนี้ถูกส่งต่ออย่างกว้างขวางในโซเชียลนะครับ
กันจอมพลังได้รับเรื่องร้องเรียน
จากแม่ของนักเรียนหญิงที่ถูกทำร้าย

น้องนักเรียนหญิงที่สลบสลายไปอายุสิบสี่ฮะ

ถูกเพื่อนรุมทำร้ายสิบต่อหนึ่ง
ในโรงเรียนจนสลบ

และอย่างตกใจมากที่คุณครูเนี่ย
ยืนดูเด็กถูกทำร้ายเฉยเลย

ทั้งที่น้องปวดหัวแล้วก็ร้องไห้
หลังจากสอบเสร็จแล้วค่อยให้ผู้ปกครองมารับ

รองผู้การนครศรีธรรมราชแล้วนะฮะทางตำรวจ

ซึ่งเป็นประหลัดพัฒนาสังคม
ลงพื้นที่ช่วยน้องทันทีครับ
นี่ภาพที่เห็นว่าครูก็ยืนอยู่เนี่ยนะฮะ
ผมทำเท่าที่ผมทำได้หมดแล้วนะฮะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ผมไม่เห็นท่านเนี่ยเคยจะทำอะไรบ้างนะฮะ
เกิดเหตุทำร้ายในโรงเรียนรายวันเสนอกันทุกวัน

นี่คุณกันจอมพลังโพสต์เอาไว้นะครับ
ทีมข่าวของเราตรวจสอบข้อเท็จจริง

โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช

กุมภาพันธ์สดร้อน
ขณะที่โรงเรียนได้มีการสอบปลายภาค
หลังเกิดเหตุนักเรียนได้ถูกเพื่อนประคองเข้าไปสอบปลายภาคในห้อง

ครูผู้คุมสอบเห็นว่าเด็กมีอาการซึมตาลอย
ก็เลยแจ้งผู้ปกครองให้มารับตัวไปโรงพยาบาลมหาราช

แล้วพบว่าเด็กมีอาการมึนหัวเวียนศีรษะอาเจียนปากแตก
หน้าตาบวมปูดฮะคุณ
เด็กเนี่ยกระทืบกันแบบนี้จนเจ็บแบบนี้นะฮะ
ตอนแรกแม่ของน้องที่ถูกทำร้ายไม่ได้ติดใจอะไรมากนัก
จากเห็นว่าเป็นการทะเลาะวิวาดกัน

แต่มีเพื่อนนักเรียนกลุ่มที่ทำร้ายเนี่ย
ดันส่งคลิปภาพขณะเกิดเหตุ
มาเยาะเย้ยเด็กผู้บาดเจ็บ
มาถามบอกว่าเจ็บมากไหม

เห็นข้อความเยาะเย้ยกับคลิปภาพที่ลูกถูกรุมทำร้ายแบบนั้น

และนี่คือหลักฐานชัดเจนว่ามันเกิดเหตุการณ์รุนแรงในโรงเรียน

ขณะที่ครูเองก็อยู่ด้วยแต่ครูไม่ห้ามปรามนะฮะ

เช้าวันนี้เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นครศรีธรรมราช
ครูประจำชั้นแล้วก็ฝ่ายปกครองโรงเรียน
ได้เข้าเยี่ยมอาการของนักเรียนหญิงที่ถูกทำร้ายนะฮะ
รวมถึงพูดคุยเพื่อแก้ปัญหาด้วย
เอาจริงมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะคุณผู้ชมเหตุการณ์แบบนี้
จริงโรงเรียนน่าจะมีแนวทางในการป้องกันแล้วก็แก้ไข
มันก็คือการบูลลี่ดีนั่นเองแล้วมาถึงการทำร้ายร่างกาย
นั่นสิฮะส่วนสาเหตุเกิดจากเด็กทั้งสองฝ่ายผิดใจกัน

และได้ขอโทษกันเมื่อวันศุกร์ที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์

แต่เมื่อวานนี้มีการสอบปลายภาค
กลับยกพวกมารุมทำร้ายกันอีก
คุณผู้ชมฮะเรื่องแบบนี้มันไม่ได้แค่แบบว่าสืบหาสาเหตุ

สิ่งที่มันฝังลึกอยู่ในจิตใจของเด็กที่ถูกทำร้าย
เอาตรงค่ะบาดแผลตามร่างกายตามเนื้อตามตัวมันหายได้
แต่บาดแผลที่มันอยู่ในใจทำยังไง
ใช่และเด็กที่เป็นคนไปทำร้ายเขาอีก
ก็จะติดเรื่องของความรุนแรงไปจนถึงวันโต